เนี่ย บอกเลยว่าเอาใจสาวอืม
เพราะผมจะพาไปดู

แซ่บล่ำเออหล่อจริงๆนะครับ
ถ้าอยากรู้ไปดูกันเลย สาวๆคนไหนที่รู้สึกง่วงแอะหรือยังรู้สึกไม่กระชุ่ม
กระชวยโปรดอย่าพลาดเรื่องนี้เด็ดขาดเพราะ
ลอดข่าวมีของดีที่จะทำให้สาวๆรู้สึกกระชุ่มกระชวยหัวใจมาฝาก กับบรรดาเหล่าพ่อค้าแซ่บหล่อโดนใจลูกค้านั่นเอง
พ่อค้าแต่ละคนจะหล่อโดนใจขนาดไหน

กับพ่อค้าไอศกรีมสุดน่ารัก
อุ้ยแบบอยากเห็นหน้าพ่อค้า

พ่อค้าคนนี้ทำเอาสาวหลายคน

มันพุ่งทะลุแมสออกมาเลยทีเดียว

ซึ่งพ่อค้าไอศครีมสุดหล่อคนนี้เขาขายไอศกรีมตักอยู่แถวที่ว่าการอำเภอแหลมสิงห์
ตำบลปากน้ำแหลมสิงอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีนั่นเอง
พ่อค้าสุดน่ารักคนนี้มาเธอจึงขออนุญาตถ่ายคลิปพ่อค้า
เพื่อนำมาลงติ๊กต๊อกเพื่อหวังจะช่วยกระตุ้นยอดขายให้พ่อค้าคนนี้
เนื่องจากพ่อค้าเป็นคนดีและขยันทำมาหากินนั่นเอง
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป
ก็เป็นกระแสทั่วโลกโซเชียล
กับพ่อค้าขายไอศกรีมหล่อบอกต่อด้วย
ทำให้สาวหลายต่อหลายคน
ตามมาซื้อไอศกรีมของพ่อค้าคนนี้กันอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียว

ส่วนสาวที่ชอบหนุ่มสไตล์หล่อเข้ม

เราจะพาไปรู้จักพ่อค้าขายเนื้อสุดแซ่บกันครับ
หล่อจัง อาแซ่บจริงอะโอ้ยพระเจ้า
ช่วยกล้วยทอดพ่อค้าขายเนื้ออะไรเนี่ยปลอด
ชะมัดเลยโอ้ยนี่คือ
ความหล่อล่ำบึกของเหล่าพ่อค้าร้านคู่ชายขาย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
ขึ้นมาเนื่องจากความหล่อแซ่บของพ่อค้า
จึงส่งผลให้มีลูกค้าสาว
ส่วนสาวหรือลูกค้าคนไหนทำกับข้าวไม่เป็นก็ไม่ต้องกังวล
เพราะที่ร้านเขามีเมนูจากเนื้อวัวขายได้แก่
เนื้อย่างซอยจุลาบเนื้อและก๋วยเตี๋ยวเนื้อ

ไว้บริการให้ลูกค้าอีกหลายเมนูเลยทีเดียว
ทั้งหมดนี้ก็เป็นความหล่อเหลาของเหล่าพ่อค้า
ซ่บที่เราคัดสรรมายั่วใจคุณผู้ชมสาว
ในยามเช้าแบบนี้ล่ะครับ
โอ้ เป็นไงกันบ้างล่ะครับพ่อค้า

แม่วันนี้ผมข่าวขอลาไปก่อนนะครับ